เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามข่าวกันต่อโดยเฉพาะเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่านะครับ
ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปตรวจสอบครั้งที่สองนะคะ
หลังจากที่การตรวจสอบครั้งแรกในพื้นที่ป่านะคะ
ซึ่งเป็นการอยู่ในครอบครองของนายสมัครดอนนาปี
เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมไฟป่าในอำเภอวังเจ้าในจังหวัดตากนะคะ

ครับคือกรณีนี้ถูกจับตามองเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้เองนะฮะ
ของกระทรวงเองจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจแล้วหนึ่งครั้ง
แต่ว่าไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าเจ้าของที่ดินซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาติ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เขาบอกว่าเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าฟ้องกันไปเรียบร้อยแล้วก็มีการยกฟ้องไปนะคะ
ซึ่งการเข้าตรวจเมื่อวานนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ
นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษหรือชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมคณะ
เดินทางไปที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสี่ ตาก อำเภอเมืองตาก
เพื่อขออนุญาตเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกนะคะ
ตามพรบป่าไม้ สองสี่แปดสี่ ในเขตบริเวณศูนย์ควบคุมไฟป่าตาก ตำบลประดาง อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นสิ่งที่สืบเนื่องจากกรณีที่ดา
เป็นอดีตผอสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชควบคุมพื้นที่นี้นะคะจำนวนสี่ไร่และเป็นเจ้าของด้วย จากนั้นนายชัยวัฒน์ค่ะซึ่งนำคณะลงไปเนี่ย
ได้เดินทางไปพื้นที่สำนักงานควบคุมไฟป่าตาก
โดยใช้อุปกรณ์ตรวจจับพิกัดดาวเทียม
เพื่อตรวจสอบหลักฐานในการปักหมุดที่ดินจุดนี้ค่ะ
ที่เขาอ้างว่าให้ไฟป่าไว้สิบสองไร่

แต่ของเขาถือครองอีกนศสองอีกฉบับเนี่ย
และที่ไปคุมกับที่นายสมัคร

ตอนนี้ไปตรวจสอบจาก เอกสารสระบบของที่ดินแล้วเนี่ย
มันมีนทสองที่ออกโดยที่ดินออกให้โดยโดยชอบด้วยกฎหมายนะ

เพราะฉะนั้นที่อ้างว่ามีสองใบควบคุมพื้นที่เขาทั้งหมดอะไม่มีครับ

แล้วใบนั้นก็คุมเฉพาะตัดแค่เสี้ยวเสี้ยวเดียว
ส่วนที่เหลือนู่นที่เขาอ้างว่ามีการครอบครองที่ดินของนายสมัครเนี่ย
ไม่มีหลักฐานเอกสารใดๆทั้งสิ้น

ระหว่างที่ชุดพญาเสือเข้าไปตรวจเช็คสภาพพื้นที่ป่า
แล้วก็ไปดูการพื้นที่นะคะที่เป็นพื้นที่กรณีอยู่ตอนนี้นะคะ
ระหว่างนั้นนายโกเมษวัดศรี

คัดค้านการตรวจสอบค่ะในพื้นที่ครอบครองของตัวเอง
ซึ่งเป็นเอกสารสิทธิ์นสสองจำนวนทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่
โดยในหมงวัดศรีบีดาเนี่ยเขาบอกนะคะเล่าให้ฟังเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังบอกว่า

แบ่งที่ดินสี่ไร่ให้กับนายสมัคร
เพื่อสร้างบ้านพักอาศัยด้วยความเสน่หา
โดยไม่ได้มีการซื้อขายกัน

จะต้องมีหนังสือแจ้งมาเป็นลายลักษณ์อักษร
เขาบอกแบบนี้บอกตัวเองเป็นเจ้าของที่ดิน
พ่อแบ่งให้คู่กรณีซึ่งเกิดขึ้น
กับกรมป่าไม้สี่ไร่ให้สร้างบ้าน
การวางแผนตรวจยึดครั้งนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
จากการตรวจค้นเป็นเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็คือเคยตรวจค้นครั้งแรกเมื่อปีวันที่ แปด กันยายนปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งชุดพญาเสือถูกนายสมัครแจ้งความดำเนินคดีที่สพวังเจ้า
ในข้อหาบุกรุกสถานที่
และต่อมาศาลได้ยกฟ้องไปนะคะ
นายสมัครเปิดเผยบอกว่าเมื่อปีสามสอง
ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยไฟป่าตาก

ไร่ในพื้นที่หมู่ที่สามตำบลประดางของนายหมงวัดศรี

หมงได้รับเอกสารสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมาย

ซึ่งทางตัวเองยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับหน่วยงาน
ที่จะเข้ามาตรวจสอบโดยชอบตามกฎหมาย
ก็คือยืนยันว่าจะเข้ามาตรวจสอบนะมาตรวจสอบได้
แต่ว่าอยากให้มีหนังสือที่ถูกกฎหมายแจ้งเข้ามาด้วยค่ะ คือผมพูดตรงๆเลยว่า มันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าไงหาเรื่องกันเฉยๆนะ วันนี้ที่ประสานไว้ทั้งท่านรองอรรถพลเห็นไหมที่เชิญท่านทุกคนมาเนี่ย เอ่ยอ้างถึงใคร รองอธิบดีกรมป่าไม้ นะฮะท่านอรรถพลเจริญชันษาผู้ประสานงานคือนาย
นฤพลทิพย์มนทาหมอส่วนป้องกัน สำนักตากเนี่ยของกรมป่าไม้นะฮะ
แล้วปรากฏว่าไงครับมีใครมาสักคนไหมครับ
เขารู้อยู่ดีอยู่แล้วว่าพื้นที่นี้มันไม่มีอะไรที่จะเป็นความผิดตามกฎหมาย
ทั้งป่าไม้ทั้งอุทยานไม่มีเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้มันจะเป็นอย่างไรก็ช่าง
มันก็เป็นเรื่องของพื้นที่ซึ่งอยู่ในนสสอง ของกรมที่ดิน
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าช่วงที่นายชัยวัฒน์นำกำลังชุดพญาเสือเข้าตรวจสอบพื้นที่
ปรากฏว่าคลาดกับนายสมัครนะคะซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่เป็นเจ้าของบ้านที่คุณผู้ชมเห็น
ซึ่งเดินทางไปต่างจังหวัดพอดีก็เลยเข้าตรวจสอบได้ค่ะ ครับ